หนุ่มสามมุมแกไปเล่นน้ำตกเล่นน้ำตกไปเล่นน้ำตกมาน้ำป่ามาข้างหลัง
แล้วคราวนี้ขึ้นฝั่งไม่ทันเกือบตายกลางน้ำฮะ ฮะ
ตามน้ำมา บ่ต้องเหยียบเออค่อยๆดึงมา
เขาไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยคุณสุประโชคไม่เป็นไรไม่ได้
เขายืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วน้ำมวลน้ำมันมามหาศาลแดงสักขนาดนี้
หากยืนตรงนั้นแล้วน้ำมันมามวลใหญ่รับรองไปทั้งแผง
ไปทั้งแผงคือสามคนตรงนั้นเอาไม่อยู่แน่ครับ
พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกระตันอยู่ให้การช่วยเหลือสามหนุ่มสามมุม
อายุเท่าไหร่สิบ สิบขวบบ้างสิบสี่บ้างสิบห้าบ้างสามคนนะฮะ
ตรงนี้คือน้ำตกวังหินหอและตรงจุดตรงนี้มันคือสไลเดอร์
หนุ่มสาวเขาชอบมาแต่ตอนนี้เขามีประกาศก็ไม่มีใครมา
แต่จะมีเจ้าสามคนนี้เนี่ยเล่นน้ำอยู่ไปไปมามาน้ำป่าไหลมาครับ
พอน้ำป่าไหลมาเดินกลับมาเองเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงจะลื่น
ถ้าลื่นปุ๊บพัดหายไปแน่นอนก็เลยยืนเก้กลางอยู่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยต้องให้การช่วยเหลือยังไง
เอาเชือกเนี่ยผูกตัวเองแล้วเดินฝ่าน้ำไปคือพี่น่ารักมาก
ที่ใช้ความเสี่ยงของตัวเองไปช่วยเหลือสามชีวิตนี้
แต่บอกไว้ก่อนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้สุดท้ายแล้วสามารถช่วย
สามหนุ่มสามมุมเอาไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์จริงจริงเนี่ยเกิดขึ้นช่วงบ่ายสองของวันที่สามสิบเอ็ด
สิงหาคมที่ผ่านมานี่คือเขาค้อเพชรชบูรณ์นะฮะ

ถ้าเห็นสีน้ำแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวมันจะลงมาแบบที่คุณหนีไม่ทันเลยนะ

นะครับ น้ำป่านะคะคุณผู้ชม